พรรคฝ่ายค้านเขามีท่าทีออกมาก่อนการประชุมสภาสมัยวิสามัญนะฮะ
แล้วก็คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็ดักคอไว้แล้ว
บอกว่าชวนกันมาประชุมครั้งนี้ให้มาช่วยกันชี้แจงช่วยแก้ปัญหา
ไม่ใช่ให้มาด่ากัน แล้วก็ความเคลื่อนไหวของอีกหลายคนด้วยนะครับ
มาปรึกษาหารือหาทางออกให้กับประเทศกันนะคะไม่ใช่ที่ ซักฟอกหรือว่าอะไรนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้พาไปดูบรรยากาศการประชุมรัฐสภากันหน่อยนะคะ
สมัยวิสามันเริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
แน่นอนนะคะว่ามีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานรัฐสภาทำหน้าที่ในการประชุมค่ะ
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้มีการเสนอยติต่อที่ประชุมรัฐสภาระบุเหตุผลความจำเป็นของการเปิดประชุม
สมัยวิสามันบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งในและก็ทั่วโลก
ประเทศไทยมีการชุมนุมเกิดขึ้นตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งในส่วนกรุงเทพมหานครและต่างต่างจังหวัด
มีการชุมนุมที่แออัดประชิดตัวอาจจะเป็นปัญหาต่อเรื่องสุขภาพได้
รวมถึงมีการยกเหตุผลที่รัฐบาลต้องประกาศพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เพราะเหตุการณ์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาและการชุมนุมอาจจะยืดเยื้อ
แต่ต่อมารัฐบาลได้มีการประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงไปแล้วนะคะ
และแม้การชุมนุมจะมีกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ
แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่ารัฐก็สามารถเข้ามาควบคุมได้
หากเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายและการชุมนุมบางที่ยังมีความรุนแรงอยู่ด้วย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรรัฐบาลจึงไม่อยากให้เกิดการจลาจลในบ้านเมืองขึ้น
จำเป็นต้องระดมความคิดเห็นจากสมาชิกรัฐสภาค่ะ
พลเอกประยุทธ์ยังบอกด้วยนะคะหวังว่าที่ประชุมของสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
จะเป็นเวทีในการปรึกษาหารือร่วมกันรวมสติปัญญาของทุกคน
รวมหัวใจและเลือดรักชาติทุกหยดในตัวของสมาชิกรัฐสภา
ในสิ่งที่สร้างสรรค์ทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้
ปกป้องอดีตที่มีคุณค่าไว้ด้วยนะคะ
นั่นคือช่วงที่เข้าห้องประชุมไปแล้วนะครับ
โดยตอนเช้าที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงที่รัฐสภา
สักแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้สื่อข่าวก็ดักรออยู่
หน้าอาคารรัฐสภาเหมือนกันพยายามที่จะถามนายยกรัฐมนตรี
ว่าวันนี้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไร
นายกรัฐมนตรีได้แต่ยกมือขึ้นมา
แล้วก็พูดผ่านแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยออกมา
บอกว่ารอฟังรอฟังนะฮะแค่นั้น
แล้วก็นี่แหละครับก็ขึ้นไปเสนอญัตติต่อที่ประชุมรัฐสภานะฮะ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่นักข่าวของเราไปพูดคุยมาด้วย
ก็คือประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยนะคะบอกว่า
เลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎรมีการรายงานว่า
สมาชิกวุฒิสภากังวลเรื่องของความปลอดภัยในการประชุม
แล้วก็เรื่องของการอาจจะถูกคุกคามได้
ก็เลยมีการแจ้งนะคะว่าให้นำกำลังเจ้าหน้าที่ สิบสาม กอง
ดูแลรักษาความปลอดภัยรอบอาคารรัฐสภา
คือก่อนหน้านี้เมื่อวานคุณชวนหลีกภัยบอกว่า
คือไม่อยากให้อาคารรัฐสภาเป็นพื้นที่ควบคุม
จึงได้มีการสั่งการให้ยกเลิกแผนปฏิบัติการ
ให้มีกองกำลังเข้ามาคุมเข้มรักษาความสงบเรียบร้อย
คือขอแค่ยกระดับมาตรการคุมเข้ม
รักษาความปลอดภัยให้มากกว่าปกติแค่นั้นพอนะคะ
เพราะหากการชุมนุมละเมิดกฎหมาย
ก็มีมาตรการทางกฎหมายดูแลอยู่

จะไม่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายค่ะ

ทีนี้ไปดูประธานวิบฝ่ายค้านกันหน่อยค่ะ

พักร่วมฝ่ายค้านได้มีการจัดคนอภิปรายทั้งหมด สามสิบห้า คน

ทิศทางการอภิปรายหากเกิดการอภิปรายที่ล่อแหลมถึงสถาบัน

คิดว่าเรื่องของการประชุมลับมีความจำเป็นนะคะ
คือคุณสุธินเขาชี้แจงมาแบบนี้ก่อนการเข้าประชุม
เขาบอกว่าการประชุมวิบฝ่ายค้านจะมีขึ้นก่อนการประชุมวิสามันนี้
เพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วมีการประชุมวิบฝ่ายค้านกันก่อน
พูดคุยตกลงกันก่อนนะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ดูจากการวางตัวผู้อภิปรายของรัฐบาลตามชื่อที่ปรากฏออกมานะคุณ
โดยเฉพาะชื่อในส่วนของผู้อภิปรายจากภักดิ์พลังประชารัฐ
เขาบอกว่ามีแต่คนจี๊ดทั้งนั้นเลย
พลังประชารัฐได้สัดส่วนห้าคนใช่ไหมคะ
ในห้าที่บอกว่าเป็นตัวจี๊ดก็คือ
คุณเอ๋ปรินาไกรคุบกับคุณศิราเจนจาคะ
อีกคนหนึ่งด้วยฮะคุณภัยบูลนิติตะวัน

แล้วก็มีคุณวิรัติรัตนเศษนะครับ
ประธานวิบรัฐบาลก็จะเป็นผู้อภิปรายในส่วนของพรรครัฐบาลนะฮะ
ก็คุณสุธินจากฝ่ายค้านเขาบอกว่า
ดูจากชื่อที่ปรากฏออกมาก็พอจะดูออกว่ารัฐบาล
ประสงค์ให้เกิดบรรยากาศอย่างไรและวางเกมอย่างไร
ติที่รัฐบาลเขียนมาเราก็รู้ว่ารัฐบาลจะทำอะไร
เราก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้คนในชาติทะเลาะกัน
แต่เราจะพูดให้คนในชาติรู้สึกดีมากกว่า
สิทธิ์ข่าวถามว่าแล้วฝ่ายค้านจะมีการประชุมลับหรือไม่

แต่หากเกิดการอภิปรายที่ล่อแหลมหรือมีคนล่วงเกิน
ก็คิดว่าการประชุมรับนั้นจำเป็นต้องดูสถานการณ์ก่อน

ก็ต้องดูเหตุการณ์เฉพาะหน้านะคะว่าจะมีการอภิปราย

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราได้มีโอกาสไปพูดคุย
ประธานวิบรัฐบาลคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์นะคะบอกว่า
วันนี้การคุมเวลาการอภิปรายในส่วนของรัฐบาล

จะใช้เวลาสักประมาณเที่ยงครึ่งสิบสองชั่วโมง

ซึ่งจะให้การอภิปรายจบในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาก็คือพรุ่งนี้จะเริ่มเก้าโมงครึ่ง
จนกระทั่งครบเวลาของฝ่ายรัฐบาลนะครับ